กลับมาช่วงนี้นะคะแน่นอนว่าไม่ว่าจะปีนี้ปีหน้า
เรายังคงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
รวมถึงเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้น่าตกอกตกใจนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยคือทำลายสถิติของการแพร่ระบาดครั้งก่อนและ
ครั้งก่อนเนี่ยหลักร้อยกว่าใช่ไหมคะสูงสุดแล้วแต่ครั้งนี้เมื่อวานเนี่ยนะคะสบคแถลงบอกว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยสองร้อยห้าสิบ ราย
วันเดียวนะ วันเดียว สองร้อยห้าสิบ รายที่น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรไหมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ใน state quarantine สถานกักตัวของรัฐนี่คือเป็นผู้ป่วยติดเชื้อแต่ปรากฏว่าสองร้อยห้าสิบรายเนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดรายในสองร้อยห้าสิบรายเนี่ย เป็นการระบาดภายในประเทศ เป็นการติดเชื้อ นี่แหละน่ากลัว

ในจำนวนนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบรายเมื่อวานที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่มาจากไหนอย่างไรกันบ้างเกี่ยวข้องกับจังหวัดสมุทรสาครเก้ารายค่ะเกี่ยวข้องกับจังหวัดระยองสามรายอยู่ระหว่างสอบสวนโรคที่จังหวัดชลบุรีหนึ่งร้อยแปดรายแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยนะคะยี่สิบเก้ารายด้วยกันค่ะส่วนจังหวัดที่

การระบาดเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยเก้าจังหวัดที่ไม่โดนตีไม่โดนโจมตี นะคะผู้ป่วยเป็นศูนย์ รอดูครั้งนี้เนี่ยจะเท่าไหร่ อืมอืมตอนนั้นป้อมไม่แตกอันนี้ป้อมแตกเพิ่มไป นะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราไปเจาะดูที่ระยองเนี่ยคุณผู้ชมนะผู้ว่ามระยองนะครับคุณชนะเอี่ยมแสงเนี่ยท่านแถลงตอนบ่ายนะหลังจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสบคแถลงช่วง สิบเอ็ดโมงใช่ไหมผู้ว่ามระยองแถลงตอนบ่าย ใช่

เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือคนระยองเองว่าอย่าไปไหนละกันปีใหม่อยู่บ้านฉลองกับครอบครัว จะเสี่ยงน้อยกว่าถ้าเดินทางไปโอ้โหติดเยอะแน่ๆนะท่านผู้ว่ายังขอความร่วมมือชาวระยองด้วยบอกว่าอย่ากลัวหรือว่าไปขัดขวางการตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นะฮะก็เดี๋ยวจะมีการใช้หอพักโรงแรมหรือว่าคอนโดปรับมาเป็นโรงพยครับาบาลสนามแบบแยกห้องกัน
ของจังหวัดชนบุรีคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ ครับ
บางละมุงตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะคะส่วนแรงงานต่างด้าวสามสิบคนเนี่ย
ติดมาจากคนที่ไปจังหวัดระยองไงเพราะฉะนั้นก็เลยมีการประสานเข้ารักษาตัว
ในสถานพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้อีกสามคน
เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าไประยองสามคนนี้ก็มารายงานตัวกับสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีซะนะคะ
ครับ ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ค่ะทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
คุณพัครธรเทียนชัยนะคะก็ออกคำสั่งตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด
ประกาศยกระดับมาตรการคุมเข้ม
อำเภอบางละมุงตอนนี้เป็นสีแดงเลยนะคะ
ควบคุมการแพร่ระบาดเช่นอะไรบ้างมาตรการที่ออกมา
ให้ปิดห้างสรรพสินค้ายกเว้นธุรกิจหลักทรัพย์
ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือซุปเปอร์มาร์เก็ต
ร้านขายยาร้านอาหารคือให้จำหน่าย
เฉพาะที่นำไปบริโภคที่บ้านนะนั่งทานเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ
ให้ปิดแล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ
รวมถึงมีการปิดสถานบริการเป็นการชั่วคราวด้วยนะคะอย่างกรุงเทพ

ให้ปิดบริการตั้งแต่คือ

คราวนี้ก็สี่ทุ่มถึงตีห้านะคะ

รวมคนรวมตัวกิจกรรม

ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ประกาศตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม
เป็นต้นไปนะคะนอกจากนี้

พื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคด้วย
นะคะหนึ่งเลยสีแดง
คุณดูนะคะพื้นที่ควบคุมสูงสุด

ค่ะ พื้นที่ควบคุม
ส้มก็คืออำเภอเมืองชนบุรี

นะคะตอนนี้ยังไม่มี

อำเภอสัตหีบนะคะอำเภอศรีราชา

บ่อทองเกาะจันทร์แล้วก็อำเภอกเกาะศรีชัง

ฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ว่านะคะ

เอาอย่างนี้เนี่ยใครที่อยู่ที่บังละมุง
พัทยาคือบางละมุงพัทยาคือพื้นที่เดียวกัน

ก็ถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่าบางละมุงเนี่ย

มากที่สุดแล้วเนี่ยถามว่าจะสามารถ
เดินทางเข้าออกได้ไหมล็อกดาวน์ไหมนะ
เพราะว่าบอกว่าใครที่มีทะเบียนบ้าน

ยังสามารถเดินทางเข้าออกได้

คือตอนจะกลับมาก็กลับได้เลยไม่ต้องมากักตัวไม่ต้องอะไร

ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ นะคะโอเค อืมนะฮะ

ในที่ประชุมสอบคอคุณหมอ
ทวีสินเขาก็ออกมาแถลงข่าวใช่ไหมครับ
แล้วก็นำข้อมูลจากคุณหมอ
ที่ได้พูดคุยกันในที่ประชุมของ

คือคุณหมอปียสกลสกลสัตยาธร

ปีนี้ถ้าไม่ดูแลตัวเองกันนะ
ไม่ได้ขู่อันนี้ผมเอาคำคุณหมอมาพูดนะครับ

คือนับเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย

คือเดินทางได้แบบสะดวกโยธิน
คือยังสามารถเข้าออกพื้นที่ต่างได้นะคะ

ตอนนี้ใช้คำว่าขอความร่วมมือ

แต่เราก็ควรที่จะให้ความร่วมมือแหละ

นนทบุรีพุ่งพลวดมาเมื่อวานวันเดียว

ทำให้ทางจังหวัดต้องประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมแล้วก็เอารั้วรวดหนามเนี่ยไปล้อมคอนโดแห่งหนึ่งเป็นคอนโดสีชมพูซึ่ง
โดนี้แรงงานต่างด้าวอยู่เยอะมาก คนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าเพราะเดี๋ยวจะเป็นแหล่งระบาดหรือเปล่า

คนข้างในก็ตกอะทำไมถึงมารั้วรวดหนามมากั้น

เพราะอะไรก็ข้างในมีคนติดโควิด

ท่านต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ว่าเขา
เป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาด

ตัดไว้เลยว่าคนที่อยู่ข้างในอยู่ข้างในไปก่อน
เพิ่งออกมา เดี๋ยวจะเหมือนตลาดกลางกุ้ง อย่าเพิ่งออกมา

นำคำสั่งกำหนดพื้นที่สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด
ควบคุม
ยกเว้นพื้นที่หมู่ห้าและหมู่หกของตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่

โดยเฉพาะพื้นที่ของตลาดกลางบางใหญ่ซิตี้
เมื่อวานนะฮะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกว่าหนึ่งร้อยรายครับ
นำประกาศไปติดเอาไว้ชั่วคราวก็คือที่นี่แหละฮะคอนโดสีชมพูเจ็ดชั้น
ตั้งแต่คำสั่งนี้เริ่มสามสิบธันวาคมถึงสิบสองมกราคมปีหน้า
แล้วก็ให้ใช้เป็นสถานที่ควบคุมผู้ที่อยู่อาศัยสังเกตอาการ
ห้ามไม่ให้เข้าออกเว้นแต่ได้รับอนุญาต
มีการเอารั้วรวดหนามปิดกั้นทางเข้าออก
แล้วก็เอาล่ามมาช่วยกันแปลภาษาเพราะว่าข้างในมีแรงงานต่างด้าว

ให้บรรยายงานเข้าใจว่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไร
จะได้รับทราบแล้วก็ไม่ตื่นตนกกันนะฮะ
แล้วปิดตลาดกลางบางใหญ่ตั้งแต่สามสิบคือเมื่อวานนี้นะครับ
ธันวาคมไปถึงหนึ่งมกราคม
เหตุที่จังหวัดต้องปิดแบบนี้เพราะว่ามันมีการระบาดรอบใหม่
ส่วนใหญ่พบผู้ติดเชื้อเป็นบรรยายงานต่างด้าวเกือบทั้งหมด
แล้วอยู่ในคอนโดแห่งนี้เกือบทั้งหมดเลย
แล้วมันก็มีแนวโน้มว่าจะมีการแพร่ระบาดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย
จึงจำเป็นต้องปิดเป็นการชั่วคราว
แล้วก็ให้สาธารณสุขไปตั้งจุดตรวจให้กับผู้พักอาศัยทั้งหมด
สแกนเลยว่าเป็นหรือเปล่าเป็นกี่คนแล้ว
ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดตรวจเยอะน่าจะมีผลออกมา มากขึ้นแน่

ขณะที่กรุงเทพมหานครมีการเปิดไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบใหม่ สิบหก ราย
จากยอดผู้ติดเชื้อเมื่อวานสิบเจ็ดราย
ทำให้ยอดรวมของผู้ติดเชื้อระลอกใหม่ของกรุงเทพตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
ดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยคุณผู้ชมรายที่แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหกเนี่ยนะ
เขาไปเกี่ยวข้องกับร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านน้องใหม่พาซ่าย่านปิ่นเกล้าเขตบางพลัดนะฮะสิบเอ็ด
คนทีเดียวนะครับสแกนมาเนี่ยนะไปติดจากร้านนั้นสิบเอ็ดคน
มีอะไรบ้างนักร้องครับพนักงานเสิร์ฟนะฮะลูกค้าที่ไปใช้บริการ
แล้วมีพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลที่ไปซื้ออาหารที่สมุทรสาครสองคน
และอีกหนึ่งคนก็เป็นพนักงานธนาคารซึ่งไปพบเพื่อนที่สมุทรสาครก็ติดมาด้วย
ขณะที่เพจสวายสายไหมครับสายใหม่ต้องรอดได้มีการเปิดเผยว่า
มีผู้ติดโควิดสิบเก้ารายที่สี่ของเขตสายไหมเป็นนักศึกษาหญิงเป็นคนไทย
นะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีบ้านเขาอยู่แถวถนนจตุโชธนะครับและคอนโดอยู่เมืองเอก
เริ่มป่วยมีไข้อ่อนเพลีย ยี่สิบห้า ธันวาคมแล้วก็ไปตรวจไปรักษาที่โรงพยาบาลวิพาราม
ก็ปรากฏว่าเป็นโควิดสิบเก้าผลออกมายี่สิบเก้าธันวาคม
อันนี้เป็นกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลส่วนที่อีสานมีร้อยเอ็ดอัปเดตหน่อย
ผู้ว่าของร้อยเอ็ดครับคุณชายันครับแถลงพบผู้ติดโควิดสิบเก้าเป็นผู้ชายไทย
อายุ สามสิบสาม ปีครับทำงานในคลินิกเอกชนที่อำเภอบางละมุงชลบุรี
เดินทางมาจากเครื่องบินไปถึงร้อยเอ็ดเมื่อเช้าของเมื่อวาน
ทางจังหวัดนะฮะชนบุรีแจ้งไปที่ร้อยเอ็ด
ว่ามีผู้ป่วยเดินทางเข้าไปนะรับไปรักษาตัวด้วย
โมงครึ่งสังเกตอาการด้วยนะครับ
สังเกตอาการสิบสี่วันแล้วก็ถ้ามีอาการไปพบแพทย์ทันที
เพราะว่าคุณก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อโดยสารไป

เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเขาจะได้สอบสวนโรคกันได้
เอาล่ะคุณผู้ชมสามจังหวัดภาคตะวันออกผมก็ทำหน้าแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ระยองชนบุรีจันทบุรีเขาออกประกาศนี้มาครับ
เป็นประกาศจุดเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้าในจังหวัดนะ
มาดูว่าจังหวัดของท่านถ้าท่านอยู่สามจังหวัดนี้
ไปตรงนี้มาหรือเปล่าแล้วจะต้องทำตัวยังไงนะครับ
เริ่มกันที่จังหวัดระยองกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
นายชานะเอี่ยมแสงระบุสถานที่นะครับ
บอกว่าที่เป็นจุดเสี่ยงนะบขศเก่าครับ
ซุ้มไก่ซอยสมบูรณ์ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองครับ
ที่ตลาดสตาร์ที่ฟิกผับใครไปเที่ยวมาหรือเปล่านะฮะ
ซูดผับด้วยตลาดวัดรุ่มตลาดปากน้ำตลาดแม่แดง
สถานที่ลักลอบเล่นพนันทับมานะฮะแล้วก็สตาร์ฟิตเนส
โกเดนแล้วก็สนามบอลบ้านเพครับท่านไปมาหรือเปล่าครับ
จุดนี้ที่ผมอ่านไปเป็นจุดเสี่ยงที่จังหวัดของท่าน
จังหวัดระยองได้ประกาศนะครับ ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีให้เฝ้าระวังจุดเสี่ยงบอลนะครับ ตู้มวยเทพ
ประสิทธิ์ตู้มวยบ้านไม้ฝนจางนางหายศาลจังหวัดพัทยาตลาดประมงอ่างศิลา
ทุกครั้งนะครับเล็กโฮเทลบริเวณไหน
โฮเทลพัทยาสายสองตลาดเห่าดงตลาดสหชัย
ท่ารถตู้สัตหีบระยองสารเจ้านาจาร้านหมูกระทะสิบเอ็ดไร่
ส่วนที่จันทบุรีครับมาดูจุดเสี่ยงกันบ้าง
จุดเสี่ยงก็คือผู้ที่ลักลอบเล่นการพนัน
สถานีขนส่งจันทบุรีวัดป่าคลองกุ้ง
ผู้โดยสารรถตู้สายจันทบุรีระยอง
ธนาคารกรุงเทพสาขาโรบินสัน
โดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุด
คือกลุ่มที่ลักลอบเล่นการพนันในบ่อนที่จังหวัดระยองครับ

อืมนะครับนี่แหละครับหลายพื้นที่นะครับในจังหวัดต่างนะครับ

อย่างที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพบผู้ติดเชื้อ สาม คน
ไปเล่นการพนันที่บ่อนในจังหวัดระยองครับ
และวันที่สามสิบธันวาคมนะครับพบผู้ติดเชื้อเจ็ดคน
เชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อชุดแรกสามคน

การแพร่เชื้อจากบ่อนการพนันนั้นมันกระจายไปอย่างรวดเร็วจริง
ถ้าจะมองไปถึงการระบาดรอบแรกแล้วก็นึกถึงสนามมวยครับนั่นเป็นโมเดลเลยแหละ
คือความยากเรื่องของการคุมโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาเนี่ยท่านบอกว่า
คือการคุมครั้งแรกกับการคุมครั้งที่สองเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ครั้งแรกเรารู้ที่มาแล้วเราก็ประกาศว่าถ้าเกิดว่าใครไปที่นี่ที่นี่
ก็ให้มาตรวจซะก็คือสองที่แรกที่ไหนนะคะ
สนามม้ากับผับ สนามมวย สนามมวยกับผับนั้นครั้งแรกทุกคนก็มา สนามมวย สนามมวย
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือไปบ่อนไงคนที่ไปบ่อนเนี่ยคือคนที่ทำผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่กล้าที่จะออกมาให้ข้อมูลความจริง
ไปเล่นที่บ่อนการพนันมาครับเสี่ยงโควิดสิบเก้าคงไม่มีใครทำแบบผมเนี่ย
ไม่มีไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือความยากนะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ผู้การจังหวัดระยองบอกว่าไม่มีบ่อนในพื้นที่ใช่ไหม
ถามคนนี้สิเขารู้หมดเลยค่ะตั้งแต่เหนือจรดใต้
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต พี่ชูพี่ชูไม่รู้แล้วใครจะรู้ครับ
เขาบอกว่าเขารู้หมดเลยมาถามผมนี่จริงแล้วข้อมูลที่เขามีอยู่ในมือเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกว่ารัฐบาลคุณก็มี รัฐบาลก็มีนะคะ อืม
เมื่อวานนี้โหออกรถออกชาติเลยนะเอาข้อมูลมากางให้เราดูเนี่ย
คุณเห็นไหมที่วางบนโต๊ะเมื่อสักครู่เนี่ย คุณชูวิทย์เอาข้อมูลมากางอะนะฮะ
ผมไม่เจอพี่ชูนานแล้วนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไปขอความรู้เรื่องเรื่องเรื่องสีเทาๆนี้หน่อย

ต้องถามคุณชุวิตนะเรื่องแบบนี้นะคะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะบอกว่าตอนนี้นะจะบอกว่า
บ่อนในเมืองไทยเนี่ยผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดอะ
บานไปแทบทุกที่ค่ะถามว่าเกิดจากอะไรอะ
เพราะมีโควิดไงเอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับโควิดอะ
เพราะมีโควิดไงกลุ่มคนรวยเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปเล่นต่างประเทศได้ใช่ไหม
ต้องหันหน้ากลับมาเล่นภายในประเทศ
แล้วมันจะหยุดเล่นสักหน่อยไม่ได้เลยหรือว่ามันติดแล้ว
ไม่ได้ค่ะบางทีผีพนันมันเข้าไปแล้วมันก็ไม่ออกนะคะ
บ่อนหรือวงการพนันเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่ามันไม่เคยห่างหายไปจากสังคมไทย
แกบอกว่าอย่ามาดัดจริตนะเพราะมันอยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นร้อยปีแล้ว
แต่มันไม่ได้ถูกกฎหมายเหมือนบางประเทศเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปถึงที่ก็ไปเล่นเลย
บ่อนคลาสสิกที่ไปเล่นด้วยตัวเองหรือบางคนบอกว่ามีอินเทอร์เน็ตมีมือถือก็สามารถเล่นการพนันได้แล้ว
ออนไลน์ถูกไหมคะคุณชูวิทย์ยืนยันแบบนี้ฟังนะคะคุณผู้ชม
คุณชูวิทย์บอกว่าในประเทศไทยนะ ผมเนี่ยไล่ข้อมูลได้เลยตั้งแต่เหนือจรดใต้ว่ามีบ่อนทั้งนั้นแหละ นะ อืม
แล้วไอ้ข้อมูลที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยรัฐบาลก็มีเหมือนเหมือนกัน
ส่วนที่ว่าไม่มีการจับกลุ่มบ่อนเนี่ยก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
จริงใครก็รู้เป็นข้อมูลที่ที่แบบคือใครก็รู้

เขาบอกว่าบ่อนคือแหล่งขุมทรัพย์มหาสมบัติของเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ต้องถามตำรวจเลยว่าเงินที่ปฏิบัติหน้าที่เงินค่าน้ำมันที่ไปตรวจตราท้องที่
ที่ได้จากงบหลวงเพียงพอต่อการทำงานในแต่ละเดือนจริงหรือ
เราก็รู้ว่าเงินเดือนตำรวจไม่ได้เยอะนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะ
อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าคนมีอำนาจเลิกปิดตาข้างเดียว
ให้มาทำหน้าที่ให้ถูกต้องนะคะ
หรือให้เอาบ่อนมาถูกต้องเหมือนประเทศเพื่อนบ้านคือเอามาอยู่บนโต๊ะ

พอแค่หายใจเรื่องนี้ออกมายังไม่ทันพูดอะ
คนก็ออกมาค้านกันเต็มแล้วบอกว่าทำไม่ได้
พุธหลายคนคือความคิดแบบนี้พยายามกันมานานแล้ว

เอาบ่อนกาซิโนให้ถูกต้องตามกฎหมายเลือกตั้งครั้งก่อน ถูกต้อง
หลายคนก็มีแนวคิดแบบนี้นะว่าอะก็อย่างน้อยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าบ่อนมันมาอยู่บนดินแล้วเนี่ยนะคะ
มันก็จะถูกต้องตามกฎหมายถ้าเกิดเงินที่ได้เนี่ยมันก็คือเข้ารัฐ

เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้แล้วคุณชูวิทย์บอกว่ามัน
แก้ปัญหาเรื่องของการคอรัปชั่นได้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วฟังเสียงคุณชูวิทย์หน่อยค่ะ
เข้าใจให้ลึกซึ้งเนี่ยบ่อนการพนันคือส่วนที่เป็นรายได้
นอกระบบ ซึ่งเอาไปใช้งานในระบบ โอเค อาจจะยอมรับว่ามันมีส่วนเกินนะครับ
แต่บ่อนการพนันเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยคุณถามดูว่าคุณจะเอาจังหวัดไหน
รอบประเทศไทยมันมีหมดแล้วมันมีประเทศไทยประเทศเดียว
ทีนี้พอนี้ในช่วงโควิด อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าในช่วงโควิดเนี่ย
คนมันออกต่างประเทศไม่ได้พนันทั่วประเทศไทยก็เลยเจริญรุ่งเรืองขึ้น
อย่างบ่อนที่ แจ้งวัฒนะเนี่ย ไม่ได้ลายใหม่ สอสมหมาย
หมู่นี้สอเสือมาแรง ที่ระยองก็ไม่ใช่ ลายกะลายใหม่ที่แต่ไหน
สสมชาย ผมให้กับไทยรัฐเพราะผมศิษย์เก่าไทยรัฐ
คุณคิดว่ากำลังตำรวจเนี่ยไปทุ่มเทกับการจับบ่อนการพนัน
แล้วอาชญากรรมอย่างอื่นเนี่ยสำคัญกว่าไหม
ยาเสพติด ฆ่าคนตาย ฉ้อโกง
ตำรวจนี่งานล้นมือเอาง่ายๆ ถ้าให้ไปตามจับบ่อนอย่างเดียวเนี่ยโอ้โห
แหม จับมาก็โทษเดือนนึง
พอคนนี้พูดแล้วมันมีน้ำหนักเหลือเกินนะ
ค่ะ แกก็สาย dark เหมือนกันแกก็ยอมรับอะสายสีเทาเหมือนกัน
นึกออกไหมเห็นผีคุณนึกออกไหมคะ
เออ คือจริงแล้วนะคุณชูวิทย์ให้ข้อมูลน่าสนใจ
บอกว่าสอสมหมายเมื่อสักครู่ที่แกพูดมาบอกว่าถ้าพูดว่าสอสมหมายเนี่ย
คือมันก็ผุดมาหลายสออีกอะเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วจะบอกว่าบ่อนเหล่านี้มันไม่ธรรมดานะ

ใช่ แล้วบ่อนล่าสุดเนี่ยในท้องที่ของคุณอะไรนะศิระเจนจาคะ หลักสี่แกบอ กว่าแก ไม่รู้ใช่ไหมอ่า หลักสี่ครับเออก๊อฟอยู่ในซอย นั้นไม่เคยไปผ่านทาง

ได้เข้าไปในย่านนั้นคือไม่ได้พ้นตลาดเข้าไปเลยข้างหน้าเป็นตลาดข้างใน

วิชาการเขาจะบอกว่าถ้ามีบ่อนแล้วเดี๋ยวคนจนที่ชอบเล่นการพนัน
เป็นหนี้เป็นสินไปหาเงินมาแล้วคราวนี้เปิดถูกกฎหมายยิ่งเข้าง่าย
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันถูกคัดค้านมาโดยตลอด
ค่ะแล้ว ไม่ถูกกฎหมายคนจนเข้าไม่ได้เหรอคะก็เข้าอยู่ดี อืม

คือเราก็เถียงกันไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
คือตามรายงานข่าวบอกว่าที่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยร้อยแปดคนวันเดียวพุ่งพลวดเลยนะคะ
ก็มาจากต้นต่อบ่อนเหมือนกันคล้ายจังหวัดระยอง
ต้องรับผิดชอบไหม มีสินี่ไงจดหมายฉบับนี้แหละค่ะ
จากพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะลงคำสั่งเลยค่ะ
ลงวันที่สามสิบธันวาคมให้พลตำรวจตรีประการประจง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีมาปฏิบัติราชการที่
ศูนย์ปฏิบัติการสำนักการตำรวจแห่งชาติ
พูดภาษาชาวบ้านคือสั่งเด้งนั่นแหละค่ะนะค่ะ
จากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย
มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นต้นไป
หรือจนกว่าคำสั่งจะเปลี่ยนแปลงนะคะ

สาธารณสุขจังหวัดชนบุรีออกมาประกาศเตือนบุคคล
ที่ไปสถานที่ลักลอบเล่นการพนันที่แถวบขศพี่เบิร์ตนะครับ
บขศอำเภอเมืองระยองแล้วก็ร้านนำชัยพัทยาเหนือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีให้สังเกตอาการ
หลังมีผู้ติดเชื้อโควิดอ้างว่าไปเล่นกันในบ่อนดังกล่าว
และที่สำคัญที่ชลบุรีด้วย
เป็นที่มาของการสั่งเด้งผู้การจังหวัดชนบุรีนะคะ ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษา
แล้วให้อำนาจผู้ว่าทุกจังหวัดนำไปบังคับใช้
แล้วก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาดฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดด้วย

เมื่อวานนี้ครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศนะครับ
เป็นประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน

ราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศหรือมีคำสั่งให้เป็นพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่ควบคุมแต่ในเคหสถานหรือในบ้านตัวเองสามารถทำได้แต่ต้องระมัดระวังหมายความว่าในบ้านคุณคุณอาจจะมีการทานข้าวในวงในบ้านในครอบครัวทำได้แต่ถ้าไปกิจกรรมอื่นๆนอกพื้นที่แออัดคนเยอะเสี่ยงอันนี้ทำไม่ได้นะครับประกาศ
ข้อที่สามประกาศข้อที่สามนะฮะหากมีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมที่มีการรวมคนที่มีความแออัดผู้จัดการชุมนุมหรือผู้จัดกิจกรรมต้องขออนุญาตผู้ว่าในพื้นที่โดยแสดงแผนการจัดงานและมาตรการควบคุมโรคประกอบการพิจารณาหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะโดยประกาศมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานนี้คือสามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปครับ อืมค่ะ